โควิดกันก่อนนะฮะเรื่องของโควิดมีคุณแม่ชาวชลบุรี
เศร้าใจลูกไปฉีดไฟเซอร์มาลูกไปฉีดไฟเซอร์กลับมาไม่ถึง หกเจ็ด ชั่วโมงดีฮะ
อยู่ดีลูกเสียชีวิตคาที่คาบ้านจัดงานศพแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เรื่องเศร้านี้เกิดขึ้นกับนายสดิตหอมขจรนุ่มใหญ่
อายุแค่ สี่สิบสาม ปีเอง งานศพจัดที่วัดราชนิยมธรรมตำบลศรีราชาอำเภอศรีราชา
ชนบุรีเสียชีวิตกระทันหันฮะคุณแม่สายหยุดหอมขจรคุณแม่วัยหกสิบแปดปี
บอกว่าสนิทเนี่ยไปฉีดไฟเซอร์ฉีดไฟเซอร์เมื่อยี่สิบสามสิงหาคม
ฉีดไฟเซอร์ประมาณสักสิบโมงครึ่งกลับมาถึงบ้านเนี่ย
บวกลบคูณหารไม่ถึงเก้าชั่วโมงดีฮะจากนั้นมาลูกมีอาการผิดปกติ
ผิดปกติขนาดไหนฉีดสิบโมงครึ่งประมาณสักเก้าชั่วโมงฮะ
สดิตเกิดอาการปากเบี้ยวมือเท้าเขียวแล้วก็ปัสสาวะราด
ไม่รู้จะทำไงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่มาปั๊มหัวใจอยู่นานพอสมควร
ที่บอกว่าลูกคุณแม่ตายไปแล้ว เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นหลายชั่วโมงแล้ว
ไม่ว่าจะปั๊มหัวใจนวดหัวใจกระตุ้นหัวใจยังไงไม่ฟื้นแล้วฮะ
เสียชีวิตครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้คุณแม่สายุดบอกยอมรับนะ
ว่าลูกเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงขนาดไหนคือ
มีไขมันความดันโรคเกาต์และเป็นคนอ้วน น้ำหนักทะลุร้อย ร้อยสี่กิโลกรัม ค่ะ อา
แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่เคยมีอาการใดเลยในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ดังนั้นพอฉีดวัคซีนแม่ก็เลยเศร้าใจ
เพราะลูกจากไปหลังฉีดวัคซีนฟังคุณแม่สายหยุดฮะ
แม่นุ๊กขาตึงแม่ก็เลยว่าเออนุ๊กกินข้าวแล้วกินยานะ
แล้วช่วงเขานอนเล่นเกมน่ะก็ประมาณว่า สองทุ่มเศษเศษแต่ไม่ได้ดูนาฬิกาค่ะ แล้วก็ เอ๊ะเห็นนุกอ้าวเขา ตะแคงขวาใช่ไหมคะนี่ไหล่ซ้ายเขาก็โน้มลงมาไอ้แม่ก็ตกใจไปดึงเขามา เขาก็ไม่มาเขาทำปากยุกยิกยุกยิกเบี้ยวไปเบี้ยวมาอยู่สองสามครั้งอะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นดึงเข้ามาเขาก็ไม่มา เห็นฉี่เขาออกอะค่ะเขากำลังกัดลิ้นอยู่จุกปากแล้ว และตัวก็เขียวหน้าก็เขียว สองเท้าเขาก็เขียวหมดเลย คุณแม่ได้เห็นภาพที่ภาพช่วงสุดท้ายของลูกฮะ คือปากเบี้ยวมือเท้าเขียวปัสสาวะราดดิ้นดิ้นดิ้นแล้วพยายามจะกัดลิ้นตัวเองรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ ค่ะ
ที่บอกไว้พอเจ้าหน้าที่มาก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตไว้ได้แล้วคุณแม่เชื่อทั้งหมดเลยว่าเหตุการณ์นี้ผลพวงจากเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเกิดจากการฉีดวัคซีนดังนั้นจะร้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานภาค
รัฐด้วยสำหรับกรณีดังกล่าวนี้ จากอาการที่พี่ต้นเล่าไปนี่คือทั้งชักและทั้งช็อกเลยนะ เออคนป่วยเนี่ย นะฮะ ทั้งหมดเลย ใช่ คือแม่เชื่อว่าเป็นผลมาจากวัคซีนใช่ไหม